เราไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมเราได้เล่าให้คุณผู้ชมฟังไปแล้ว
เมื่อวานที่คืนเขาดาวน์ คือฟังแล้วต้องถอนหายใจแรงแรงเลยอะค่ะ
มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเกิดขึ้นจริงคืนเขาดาวน์
พ่อลูกสองคนเขาเคยมีปัญหากันมาก่อน คือเจอกันทีไรก็ไม่เบื่อไม่เมาอะ
เถียงกันทะเลาะกันแล้วคืนเขาดาวน์ปีใหม่ลูกชายกลับไปหาพ่อ
แล้วเมาทั้งคู่ทะเลาะกันสุดท้ายลูกนะ
เอามีดปาดคอพ่อเสียชีวิตในคืนเขาดาวน์
ล่าสุดจับได้แล้วแล้วก็เอาลูกคนนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับ
นี่ครับ นะฮะเป็นภาพบรรยากาศที่ตำรวจคุมตัวนายธนงศักดิ์
คงนาคอายุสามสิบสามปีผู้ต้องหาฆ่าพ่อ ลูกชายฆ่าพ่อนี่แหละ
นะฮะที่บ้านเนินหินกองหมู่หนึ่งตำบลวังท่าช้าง
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี นำตัวผู้ต้องหาไปกราบขอขมา
ศพพ่อของตนเองคือในหวนคงนาคอายุหกสิบเอ็ด
นายธนงศักดิ์สำนึกผิดพร้อมกับร้องไห้ตลอดเวลาท่ามกลาง
ญาติที่ไปร่วมงานศพจำนวนมากครับ นะสำนึกผิดแต่ก็ไม่ทันแล้วนะครับ
คุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วจากนั้นก็คุมตัวไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพ จุดที่เกิดเหตุบริเวณที่พบศพใกล้กับแคร่ไม้ไผ่
คุณพ่อนั่งดื่มสุรากับญาติญาติแต่ลูกชายเข้าไปก่อเหตุนะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกพีรพงศ์เหล่าธนาวินผู้กำกับการสพวังตะเคียน
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยพ่อคือผู้ตายเนี่ย
นั่งดื่มสุรากับญาติในหมู่บ้านที่แคร่ไม้ ส่วนลูกชายผู้ก่อเหตุเนี่ย
ดื่มเหล้านอกบ้านกับเพื่อนแล้วเดินเข้ามาที่แคร่ไม้ที่พ่อกับญาตินั่งอยู่
นะฮะลูกชายเนี่ยเข้าไปนอนในบ้าน นะครับ อืม
แต่ก็ยังเดินตามหาพ่อเดินมานอกบ้านแล้วเหมือนจะหลอนอะ
ทะเลาะกันกับพ่อ แล้วก็ใช้มีดที่เอามาเนี่ย ค่ะ
ปาดคอพ่อจนเสียชีวิตนะครับ
ในวันเกิดเหตุคือวันกินเหล้าส่งท้ายปีใหม่นะครับ
ก็กินกับญาติกันอยู่ เขาก็นั่งกินกับญาติอยู่สองคนนะครับ
ส่วนลูกชายเมาจากที่อื่นมาเข้ามามานั่งหมดสติ
คล้ายนั่งคอพับอยู่ในจุดที่พ่อนั่งกินเหล้าอยู่ นะครับ
พ่อก็เลย กับญาติก็เลยเอาไปส่งที่บ้านนะครับ
ซึ่งอยู่ใกล้ๆจุดเกิดเหตุห่างกันประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรนะครับ
พอไปส่งเสร็จพ่อจะกลับเดินมา ดื่มสุราต่อนะครับ
ลูกชายซึ่งเอาไปส่งเนี่ยคือนายธนงศักดิ์คงนาคเนี่ย
เขาเป็นคนอาการที่มึนเมาสุรานะครับ
เขาก็ ลุกจากออกจากบ้านมาก็ถือมีดมานะครับ
มา ลักษณะคล้ายๆเป็นคนที่เมาและหลอนนะครับ
ก็จากการตรวจร่างกายเขาก็พบสารเสพติดนะครับ
ก็เมาและหลอน ก็มาก่อเหตุแทงพ่อเสียชีวิตณจุดเกิดเหตุ
อืมแหมเมายังไงเมาแล้วหลอนแล้วฆ่าพ่อตนเองนะครับ
สำหรับผู้ต้องหาก็สารภาพจากการตรวจสอบร่างกายเองก็มีสารเสพติดด้วย
ก็แจ้งข้อหาไปเรื่องของการฆ่าบุพการีแล้วก็สารเสพติดให้โทษในร่างกาย
ก็ส่งตัวดำเนินคดีต่อไปนะครับ